จมแล้วจมแล้ว จมแล้ว
จมแล้วจมน้ำแล้วครับ
เริ่มแล้วครับ มามาแล้ว รถ

ประโยชน์ครับ
แต่ที่ตรงนั้นมันมี
เมื่อวานก็มันเป็นเหตุการณ์ปกติของที่นี่อยู่แล้ว

ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะแยะมาเล่นน้ำ ครับ
แต่บางคนไม่ทราบกับ สภาพสภาวะ ของคลื่นลมที่นี่
แล้วก็ลงไปเล่นน้ำก็โดยไม่รู้ตัว

พัดพาออกไปข้างนอกแล้วก็เกิดการตกใจ
เลยว่ายน้ำเข้ามา
ทำให้หมดแรงแล้วก็ช็อกได้
ช่วงนั้น ช่วงนั้นช่วงนั้นอ่าที่ที่ช่วยเนี่ยเมื่อวานเนี่ย แล้ว

ตอนนั้นเรานั่งอยู่ตำแหน่งวันนี้เห็นเด็กจมน้ำอยู่พอดี
หรือกำลังขับเจ็ตสกีอยู่ข้างนอกครับ

ก็ เหลือบตาไปเห็นแล้วก็เพื่อนๆทีมงานได้ตะโกนบอกด้วย

แล้วในส่วนที่ชาวโซเชียลชื่นชมว่าเราเป็นฮีโร่เนี่ย
ตรงนี้เรามีความรู้สึกยังไงบ้าง

แต่สถานการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นทุกปี
ก็ได้เห็นอยู่ทุกปีแล้วก็ได้เข้าไปช่วยเหลือทุกปีครับ
ครับผม ปีนี้ปีนี้ช่วยอะไรมาแล้วกี่รายครับเนี่ย
ปีนี้ก็เหตุการณ์เพิ่งเริ่มจากเกิดจากเมื่อวานก็ประมาณ สี่ถึงห้า รายครับ
สี่ถึงห้ารายแล้วนะครับอ๋อตรงนี้เราเราเราที่สามารถ ครับผม
มองเห็นตรงนี้ทุกวันเนี่ยอยากจะฝากไปถึงนักท่องเที่ยว
โดยเฉพาะชาวไทยอยากจะฝากอย่างไรบ้างครับ
ในการลงเล่นน้ำที่คลื่นลมแรงเนี้ย นักท่องเที่ยวคนไทยก็ฝากผู้ปกครอง
ครับ ให้คำเตือนและคำแนะนำกับบุตรหลานของท่าน
ช่วงเป็นคลื่นลมมรสุมแบบนี้ ให้ห้าม หรือฮด มาเล่นน้ำจะดีกว่าครับ
เพื่อความปลอดภัย ครับ